คู่รักในวงการบันเทิงคู่หนึ่งไปต่อไม่รอแล้วนะ
ไปต่อที่ว่านี่คือทางใครทางมันนะ
นั่นก็คือคู่ของน้องแพรวาแล้วก็พี่หน่องธนานั่นเองค่ะ
หลายคนบอกว่าเห็นมันมีข่าวเมาส์ข่าวลือมา
แล้วก็จับสังเกตสัญญาณบางอย่างผ่านทางโซเชียลว่า
คู่นี้ต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอนของความรักห่างหายกันไป
ล่าสุดค่ะแพรวาก็ไม่ร้อยใครเดากันนานขอเลือกเลย

ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้น้องแพร่ขอนัดเลยชี้แจงเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
เมื่อช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ

เขาบอกว่าคู่นี้ก็เป็นอีกคู่นึงที่น่ารักตั้งแต่เริ่มต้นเลยแหละ
แพรวาก็บอกว่ายอมรับเลยค่ะว่าเป็นการเลิกที่เธอเองเนี่ยยังรักอยู่
มันเจ็บมากนะตัดใจจบรักครั้งนี้
เพราะว่าการที่ทั้งเธอและหนุ่มหน่องเนี่ยจับมือกัน
เพื่อสู้ปรับจูนความสัมพันธ์กันและกันหลายต่อหลายครั้งแล้ว

แพรวาย้ำนะคะว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์เล็กน้อยที่เข้ากันไม่ได้
แต่พอรวมกันแล้วมันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่
ถ้าไปต่อกันในระยะยาวค่ะ
เธอก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเราจบกันตอนนี้

ตัวเธอกับอดีตแฟนนุ่มตอนนี้นะ
ไม่ใช่ว่ามองหน้ากันไม่ได้นะครับ
บอกว่าเลือกตัดไฟตั้งแต่ต้นลมดีกว่า
พร้อมยืนยันได้ว่าการเลิกกันครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องมือที่สามเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟนเก่าหรือว่าจะเป็นนุ่มคนใหม่
อะไรก็แล้วแต่ตามข่าวเมาส์มอยมา

ก่อนหน้านี้หนูค่อนข้างอ่อนแอมาก
แต่ว่าเราไม่ได้อยากจะแบบโชว์ให้ทุกคนเห็นค่ะ
ก็เลยรอวันที่เรารู้สึกว่าเราแบบโอเคเราพร้อมที่จะพูดแล้ว

ก่อนหน้าที่เราจะเขาเรียกว่าเหมือนสู้กันครั้งสุดท้ายค่ะ
เราเกิดการคุยแล้วก็ตกลงกันแล้วว่า
อันนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะที่เราจะลองปรับกัน
ถ้าไม่ได้ก็มันก็คือเราเข้ากันไม่ได้จริง
ทุกครั้งที่เราพยายามสู้เพื่อกันและกัน
มันมันทำร้ายทั้งทำร้ายกันทั้งคู่
ไม่อยากรอวันที่เราทั้งสองคนต้องเจ็บจนแบบจะตาย

คือหนูอยากทักไปถามเขาว่าเขาเป็นไงบ้าง
แต่ด้วยความที่ว่าพอเราเลิกกันด้วยที่เรายังรักกันมาก
การที่เราจะทักไปมันค่อนข้างยากสำหรับหนูมาก
แล้วก็หนูคิดว่าก็คงยากสำหรับเขาเหมือนกัน
คือที่ผ่านมาหนูรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะถ้า
ถ้าตอนนี้หนูนึกย้อนออกไปหนูก็ไม่เสียใจที่ได้คบกับเขาค่ะ ฟังทั้ง

ก็อย่างน้อยก็ยังเหลือความรู้สึกดีกันไว้แล้วกันนะคะ
กันด้วยดีแหละเพราะว่าถ้ายื้อกันไปกว่านี้เจ็บกันไปทั้งคู่
ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมตอนนี้แล้วก็เพื่อสิ่งดีที่จะเกิดขึ้นกับทั้งคู่ในอนาคตนะคะ
ส่วนข่าวลือที่บอกว่ากลับไปคบแฟนเก่าคุณบีฟที่เป็นนักร้องเนี่ยค่ะ
คือเขาไปเห็นว่าเขาอยู่สนามบอลด้วยกันคือน้องคือเขาก็บอกว่าเขาไปเล่นกีฬาอยู่แล้ว
ไม่ได้คืนดีนะคะแล้วก็ตอนนี้ยังโสดนะคะ